คราวนี้ก็ต้องนับอีกหนึ่งศพนะครับคุณผู้ชม

เช้าวันที่เจ็ดมกราคมเจ็ดกรกฎาคมที่ผ่านมา
เจ้าหน้าที่ได้รับแจ้งบอกว่ามีเจ้าของร้านขายของชำตรงนี้
เสียชีวิตตอนนั้นยังไม่ทราบนะคะว่าเขาเป็นโควิดหรือเปล่า

นี่คือเกิดขึ้นที่อำเภอสัตหีบจังหวัดชนบุรีนะคะ
แล้วนั่นค่ะผู้เสียชีวิตนอนอยู่บนเก้าอี้ลักษณะเป็นไม้โยกอะค่ะ
ผู้เสียชีวิตเนี่ยคือตอนแรกเนี่ยไม่ได้รับการยืนยันนะคะ
ว่าเป็นผู้ป่วยโรคโควิดสิบเก้าหรือเปล่า
เพราะตอนที่เจ้าหน้าที่ตำรวจลงไปพื้นที่เนี่ย
ไปตรวจดูเอ๊ะไม่มีรอยหรือคนเข้าของหรือการต่อสู้ใดนะคะ
เก็บสารคัดหลังของศพเนี่ยมาตรวจเชื้อโควิดสิบเก้า
ปรากฏว่าผลออกมา สองวันถัดมาหลังจากเช้า เจ็ด กรกฎาคม
นี่ตอนเจ้าหน้าที่ไปเก็บศพนะคะ ครับ
ผลออกมาว่าศพศพนี้ ติดโควิดนะคะ
ติดโควิดค่ะคุณผู้ชมซึ่งไอ้ข้อมูลเหล่านี้มันไปสอดคล้องกับ
คุณหมอนิติเวชของรามาก่อนหน้านี้ที่ออกมาโพสต์เฟซบุ๊คจำได้ไหมคะ
บอกว่ายอดตายมันเยอะกว่าที่รู้เยอะกว่าที่รายงานตัวเลขนี่เป็นอีกหนึ่งศพที่ไม่ได้ถูกนับรวม
กับตัวเลขที่เรารายงานในแต่ละวันเพราะไม่รู้ว่าเขาเนี่ยเป็นโควิดแล้วตาย
มารู้ตอนที่เขาตายแล้วว่าเป็นโควิดนะคะ
ทีนี้จากการสอบถามญาติญาติทราบว่าปกติแล้วผู้ตายก็คือนายเป้งอูพุทธานุรักษ์
อายุหกสิบห้าปีเป็นเจ้าของร้านขายของชำตรงนี้
ปกติแล้วคุณผู้ชมฟังนะคะเขาอยู่แต่บ้านไม่ได้ออกไปไหน
ไม่ชอบออกไปข้างนอกไม่ชอบไปสูงสิงกับใคร

เชื้อเดินทางมาหาลูกค้า ลูกค้าค่ะ
ลูกค้าที่ติดเชื้อแล้วมาซื้อของในร้าน
เนื่องจากว่าร้านเนี่ยเป็นร้านขายของชำแล้วอยู่ไม่ห่างจากตลาดเช้าสัตหีบ
ที่มีพ่อค้าแม่ค้าแรงงานต่างด้าวติดโควิดที่ตลาดตรงนั้นและเป็นคลัสเตอร์ตลาดสัตหีบ
แล้วคนตรงนั้นก็นำเชื้อเข้ามาในร้านขายของชำของผู้ตาย

แสดงความเสียใจกับครอบครัวผู้เสียชีวิตนะคะ